เราจะพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันต่อนะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้สารพันท้ายนรสิง
ซึ่งขึ้นชื่อมากเรื่องของความซื่อสัตว์และสัจจะ
หลายคนทราบกันดีอยู่แล้วถึงตำนานเรื่องของพันท้ายนรสิง
แต่เขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าคุณได้ไปรอดที่สารเพียงตาพันท้ายนรสิงห์แล้ว
ชีวิตจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง
พร้อมไหม ตามไปกันเลยค่ะ พร้อมครับ
เมื่อเกือบสามร้อยกว่าปีที่ผ่านมา
ที่คลองโคกขามแห่งนี้

เมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าเสือแห่งกรุงศรีอายุทยา
เสด็จประพาสเมืองสมุทรสาคร
ขณะที่ขบวนเรือพระที่นั่ง

จนทำให้โขนเรือหักลง
แม้จะส่งพระราชทานอภัยโทษให้
แต่เพื่อรักษากฎมนเทียนบาน

นั่นคือการประหารชีวิตนั่นเอง
ดนตรี

ภายในเป็นที่ตั้งรูปหล่อ
ซึ่งอันเชิญมาจากสารากลาง

และบริเวณด้านหลังนี้เอง

ที่ผู้คนต่างเดินทางมาเพื่อกราบสักการะสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ก็มีหลักฐานมาตั้งแต่มีบันทึกของหลวงวิสารดรุณกรนะครับ
เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสาม ปีที่แล้วนะครับ
ท่านเดินทางตามรอยประวัติศาสตร์ของบ่อบันท้ายเนี่ยมาตามคลองโคกขาม
ทางหลวงวิสารนรุนกรเนี่ยล่องมาตามคลองนี้
แล้วก็ปรากฏว่ามาเจอศาลเก่าแก่หลังนึงนะครับตั้งอยู่บริเวณด้านหลังนี้
ปรากฏว่ามีไม้ท่อนหนึ่งนะครับสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นหัวเรือพระที่นั่งเนี่ย
แต่ว่าตอนนั้นที่หยิบจับขึ้นมามันเป็นขุยผงแล้วหยิบจับแทบไม่ได้แล้วนะครับ
จึงให้คณะที่มาด้วยกันเนี่ย คุยพื้นที่หรือว่าดินบริเวณรอบๆ
ปรากฏว่าเจอไม้ท่อนหนึ่งจมอยู่นะครับ ก็เลยเอาขึ้นมา
จึงสันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นหลักประหารที่ใช้ประหารชีวิตพ่อบรรทัดนรสิงห์
เคยมีการนำไปเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์มีหลายคนพยายามแบบเก็บรักษาต่างๆนานา
แต่ว่าคนที่ออกจากนอกพื้นที่ไปกับเจ็บป่วยไม่ทราบสาเหตุทุกคนนะครับ
ก็จะมีสารเพียงตาเป็นสารเพียงตาจำลองนะครับ

การสร้างศาลเพียงตาเนี่ยคือการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หรือว่าเทพยดาต่างๆนะครับมาสิงสถิตที่ศาลแห่งนี้
คนโบราณเขาเชื่อกันว่าการมาลอดใต้ศาลนี้สามรอบ
จะทำให้เขาประสบความสำเร็จงานราบรื่นไม่มีอุปสรรคนะครับ
ก็นี่เป็นความเชื่อตั้งแต่อดีตเช่นกัน
การเดินลอดสารเพียงตานี้ให้เริ่มจากการตั้งจิตอธิษฐาน
และเดินลอดเวียนขวาใต้ท้องศาลเป็นจำนวนสามรอบ
เชื่อกันว่าจะทำให้การงานราบรื่นไม่มีอุปสรรค
ซึ่งที่สารพันท้ายนรสิงห์แห่งนี้
นับเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ
ที่มีผู้คนต่างนิยมมา
ขอพร หรือบนบานสารกล่าวเรื่องอาชีพการงาน
ขอให้มีโชคมีลาภ มาบูชาเรื่อง
ขอให้เราประสบผลสำเร็จในเรื่องของยอดขาย
และถ้าหากผู้ใดบนบานสำเร็จ
ก็มักจะนำไก่คู่มาถวาย เล็กบ้างใหญ่บ้าง
ตามความสำเร็จที่ได้รับ
ซึ่งจำนวนไก่มหาศาลที่วางเรียงรายทั่วบริเวณศาลพันท้ายนรสิงห์แห่งนี้
คือสิ่งยืนยันความเชื่อความศรัทธาของผู้คน
ต่อพ่อพันท้ายนรสิงห์ได้เป็นอย่างดี
ก่อนนี้ผมทำงานประจำคือเปิดบริษัทไปด้วย
เหมือนทำงานก็ยังไม่มีลูกค้าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับพอเรา
เรามาที่นี่แล้วเราก็ลองขอดูงานก็เริ่มมาเรื่อยๆการเงินก็เริ่มดีขึ้น
ทีนี้เราก็เลยอธิษฐานว่าถ้าสมมติว่าเดือนนี้ขอพ่อให้ได้ลูกค้าเยอะๆ
แล้วเราจะมาถวายไก่กับพ่อเงี้ยก็จริงครับ
แล้วก็ทำให้เราศรัทธาในตัวพ่อพันท้ายนรสิงห์
สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องมีก็คือนับถือพ่อแล้วคือสัจจะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อและความศรัทธาของผู้คน
ที่มีต่อพ่อพันท้ายนรสิงห์บุรุษผู้รักษาสัจจะ
ในประวัติศาสตร์ของชนชาติไทย

ไปกราบไหว้สารเชื่อ
ว่าหลายคนประสบความสำเร็จจากที่นี่

เพราะฉะนั้นแล้วไปพิสูจน์ความศักดิ์สิทธิ์กันได้

การมีสัจจะเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตเช่นเดียวกัน